อิจฉา ไม่อ่านได้ไหม เออ ไม่ได้ เราต้องบอกเรื่องดีๆแบบนี้
เผื่อคุณผู้ชมยังมีโอกาสอยู่นะ
คุณผู้ชมครับฝาเดียวฝาเดียวพี่คนนี้ได้ทองล้านครับคุณผู้ชมครับ
ในที่สุดร้านแรกแจกแล้วครับ
แคมเปญคาราบาลแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีที่สองได้ผู้โชคดี
พี่คนนี้มาจากขอนแก่น คุณเอกนรงค์สาวิกันหรือว่าคุณจ้านอายุยี่สิบหกปี ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะนะครับเคยผ่านตาเห็นกันมาบ้างแล้ว
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
โอ้โหเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผู้โชคดีมาออกรายการนี้ครับ
ตลอดข่าวมาสดเลยและที่เบิร์ตบอกส่งฝาเดียว
ฝาเดียวได้เลยดีใจมากที่ได้ทองล้านนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับก็คือปลูกผักขายส่งตามตลาด
พอเจอโควิดเข้าโอ้โหหนักเลยหนักยังไงอะ
ต้องมาเป็นลูกจ้างร้านคือขายส่งผักที่ตลาดศรีเมืองทองนะครับ
แล้วรางวัลทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทพี่เอาไปทำอะไร
ใช้หนี้ดีครับพี่แบ่งไปใช้หนี้ก่อน
และจะนำไปเป็นทุนการศึกษาให้ลูก
แล้วจะไปลงทุนเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่บ้าน
พี่ไม่ไม่ลงทุนเกี่ยวกับผักเหรอบอกไม่เอาแล้ว

ดีนะเปิดร้านเองก็แบบก็มั่นคงนะ เอามั่นคงนี่มั่นคงนี่
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับเราพาผู้โชคดีเศรษฐีทองล้านคนแรก
ขึ้นรถแห่นี่ครับไปไหนอะไปศรีลม
นี่ครับคุณชนะก็ไปนะครับผู้ประกาศข่าวรายการตลอดข่าวก็ไป

คุณพิธาเหรอ โอ้โหท่านนายกให้เกียรติอะ เฮ้ย
ท่านนายก เอ้าท่านนายก ปูด้วย
ไม่ใช่นะเป็นลุงตู่กับลุงป้อมเทียมไม่ใช่
ไม่ใช่นะนี่แหละครับมาร่วมแสดงความยินดี
แล้วก็มาลงพื้นที่เดินสายขอบคุณประชาชนคนไทย
ที่ส่งฝาคาราบาลแดงและคันโซคูณสอง

เชิญชวนคนไทยส่งฝากันมาส่งฝากันมา
พี่ก็ส่งฝาเดียวรวยไปแล้วนะครับ
มาลุ้นเป็นเศรษฐีทองล้านคนถัดไป
คาราบาลจะเดินหน้าแจกอย่างต่อเนื่อง

ถ้าเกิดว่าใครอยากเป็นแบบเศรษฐีทองล้าน
หรือว่าอยากได้มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ ทำได้ง่ายค่ะ นี่
เขียนบีบส่งเอา ย้ำกติกากันนะคะ อ่า
ใครที่ดื่มไม่ว่าจะเป็นคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง

เอาฝาของคาราบาลแดงก่อนอันดับแรกทำยังไง

แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลตามด้วยเบอร์โทรศัพท์นะ
ใส่กระดาษเขียนด้วยลายมือของเราพับเล็ก
แล้วใส่ในฝาคาราบาลแดงแล้วก็บีบ
ส่วนคันโซคูณสองเอาเศษกระดาษมาเขียนคำว่าตับ
แล้วก็ต้องมีชื่อนามสกุลเบอร์โทรพับเล็ก
แล้วก็ใส่ในฝาคันโซคูณสองบีบให้แน่น
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมส่งค่ะส่ง
ส่งไปที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเซา
ร้านถูกดีมีมาตรฐานแล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการได้เหมือนกันนะคะ

เมื่อกี้ที่อยู่ข้างของเราได้เห็นกันไปแล้วนะ
ของรางวัลที่เราจะแจกกันเนี่ยคุณผู้ชม
แจกมีอะไรบ้างทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาท

ตกแต่งสไตล์คาราบาลร้อยรางวัล
รวมแล้วมูลค่าทั้งหมดค่ะกว่าแปดล้านบาทเลยนะ
อย่าช้าค่ะเพราะว่าเราแจกกันทุกวัน
ติดตามประกาศรายชื่อผู้โชคดีได้นะคะ ในรายการตลอดข่าว เก้าโมงครึ่ง
ส่งทันไหมตอนนี้ ส่งทันดอม
ส่งมาได้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคุณผู้ชม
ดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงในราคาเดิมเลยสิบบาท
เพื่อนรักนักดื่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่นค่ะ
แล้วก็กูโคโรโนแลคโทนรวมถึงสารสกัดจากขมิ้นชันด้วยนะคะ
อร่อยสดชื่นหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศนะคะ
เบิร์ตยืนยันอีกทีว่าคาราบาลนะแจกจริง
อยากเป็นเศรษฐีในทองล้านคนต่อไป
ลุ้นมอเตอร์ไซค์เอาไว้สร้างอาชีพนะ
ส่งมาส่งฝามาส่งมาเยอะครับ